ความคืบหน้าของคดีที่ยังคงอยู่ในความสนใจ
เป็นกระแสที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์วันที่เกิดเหตุ
จนกระทั่งค่อยมีคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ภาพจากกล้องวงจรปิดจากกล้องหน้ารถจากกล้องหลังรถนะครับ
นั่นก็คือคดีที่วิศวกรยิงเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปี
เป็นเด็กชั้นมสี่จนกระทั่งเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งณขณะนี้เองเนี่ยทางครอบครัวของน้องปอนก็บอกว่า
คุณแม่นะครับบอกว่าขออโหสิกรรมเรื่องนี้ทั้งหมด
แล้วก็ไม่อยากจะพูดถึงอีกแล้วไม่เรียกค่าเสียหายด้วย
เพราะว่าที่ผ่านมายอมรับว่าหัวอกคนเป็นแม่สูญเสียลูกชายไปแล้ว

รู้สึกว่าได้รับความกระทบกระเทือนต่อจิตใจค่อนข้างมากแล้วนะครับ
บอบช้ำมากแล้วคุณแม่บอกแบบนี้
ในขณะที่เรื่องของคดีตอนนี้ตำรวจชนบุรีก็บอกว่า

ถ้าคุณผู้ชมได้ดูคลิปจากกล้องหน้ารถนะครับ
เป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ก่อนจะที่นำไปสู่จุดจบ
ในวันที่มีการลั่นไกลแล้วก็ยิงกัน
ในช่วงที่เปิดเผยออกมาก่อนหน้านั้นอีกเนี่ยนะฮะ
ก็คือคนขับรถตู้ที่จอดรถอยู่บริเวณริมทาง
ทำให้รถของวิศวกรออกไม่ได้
แล้วคนขับรถตู้เดินลงมาบริเวณร้านค้าข้างทาง

ผู้บังคับการตำรวจภูทรชนบุรี

ที่นายสุเทพโภษสมบูรณ์วิศวกรอายุ ห้าสิบ ปี
ใช้ปืนยิงเด็กนักเรียนชายอายุ สิบเจ็ด ปีเสียชีวิต
ตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
แล้วก็คาดว่าเดี๋ยวภายในสัปดาห์หน้า
จะสรุปสำนวนส่งฟ้องได้ครับ
ส่วนคนขับรถตู้ก็จะเรียกมาสอบสวนอีกครั้ง
ถ้าหากพบว่าขับรถปาดหน้าปาดหลัง
ก็จะทำดำเนินคดีในข้อหาขับรถประมาทหวาดเสียว
รวมทั้งกลุ่มเพื่อนๆผู้เสียชีวิตที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
หากพบว่ามีส่วนร่วมทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว

ในขณะที่ความเห็นของอีกหนึ่งคนในสังคมนะครับ
คุณโกศลวัฒน์อินทุจันทร์รองผู้อำนวยการสำนักงานกิจการ
โครงการในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
ก็ขอให้โลกโซเชียลมีเดียนั้นวิพากษ์วิจารณ์
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันอย่างมีสติ
เพราะว่าการใช้อารมณ์เพื่อแสดงความคิดความเห็น
การพิจารณาอย่างไม่รอบด้าน
เสี่ยงอาจจะทำให้ตัวเองถูกดำเนินคดี
จากการหมินประมาทผู้อื่นด้วย
ซึ่งเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ
ส่วนบรรยากาศพิธีชาปนกิจศพ
ของนักเรียนวัย สิบเจ็ด ปี
วันนี้เผาศพแล้วนะครับน้องปอน
ที่วัดน้อยนพคุณกรุงเทพมหานคร
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าแล้วก็เงียบเหงา
ไม่มีกลุ่มเพื่อนที่อยู่ในคืนที่เกิดเหตุมาร่วมพิธี

รวมถึงคนที่มาร่วมงานจำนวนบางตานะครับ

ตอนนี้เริ่มทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้แล้ว
แล้วก็ขออโหสิกรรมให้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา
รวมถึงจะไม่ขอเรียกร้องค่าเสียหาย
วิศวกรคนที่ก่อเหตุลั่นไกลปืนด้วย
ส่วนการดำเนินคดีก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของตำรวจจัดการไป

จะยื่นเรื่องต่อกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ

กรณีลูกชายเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว
ส่วนคลิปล่าสุดที่ออกมาได้เห็นจากผู้สื่อข่าวที่เอามาให้ดูเท่านั้น
ไม่ขอออกความคิดเห็นไม่พูดไม่วิจารณ์อะไรอีกแล้ว

ที่ผ่านมาในครอบครัวได้รับผลกระทบอย่างมาก
และขอให้ทุกเรื่องยุติเพียงเท่านี้
นี่คือสิ่งที่คุณแม่บอกในวันนี้นะครับ